ดูอีกหนึ่งข่าวที่น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการกุข่าวกันเกิดขึ้นนะ

ชนต้นไม้รถเนี่ยยนต์ชนต้นไม้เสียชีวิตนะคะ

ล่าสุดเอาอีกแล้วนะคะไอ้พวกเขียนเก่งมโนเก่งเหลือเกินนะคะ
ขวัญอุสามณีโดนเข้าอีกแล้วค่ะ
บอกว่าถูกไฟฟ้าช็อตในกองถ่ายที่เชียงใหม่

บอกว่าขวัญมีอาการหายใจลำบาก
การทำงานของปอดล้มเหลวชีพจรเต้นผิดจังหวะ
ชีพจรอ่อนจนหัวใจหยุดเต้น
เสียชีวิตเก้าโมงเช้าวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา

ท่าทางจะแหมเขียนหนังสือหรือเปล่านี่ไม่รู้
อ้างถึงขนาดมีงานรดน้ำศพเงียบๆเลยนะคุณ
ตกอกตกใจกันใหญ่เลยก็ตามเช็คข่าวแล้ว
แต่หลายคนก็รู้ทันเว็บพวกนี้แล้วแหละ
เพราะว่าถ้าใครไปส่องไอจีสาวขวัญนะก็จะรู้เลยว่านางเอกคนสวยคนนี้
ของเรานะบินไปเมลเบิร์นค่ะก็ประเทศออสเตรเลียนะคะ
เตรียมเลี้ยงหลานเลยนะคะพร้อมกับครอบครัวที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คืออยู่ต่างประเทศนะตอนนี้ไม่ได้ไปถ่ายละครที่เชียง
เลี้ยงลูกของพี่ลูกแก้ว
ค่ะคุณเออนั่นแหละนะจ๊ะแหมก็กุข่าวกันไปคือไม่จริงนะคะ

มีเรื่องจริงนะคะล่าสุดค่ะเมาส์กันหนักว่าขวัญเนี่ย
เตรียมโบกมือลาช่องเจ็ดไปอีกรายนะ
ทั้งที่เธอนะเคยบอกว่ายังมีละครแล้วก็ไม่คิดจะไปไหน
ร่อนจดหมายยืนยันว่าขวัญนั้นสิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งเหตุผลนะคะขอเป็นนักแสดงอิสระแล้วก็ไปทุ่มเทกับธุรกิจส่วนตัวค่ะ
แถมยังทิ้งท้ายด้วยคำอวยพรนะ
ขอให้ประสบความสำเร็จความตั้งใจอีกด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ขวัญอุสามณีนะคะ
อีกหนึ่งนางเอกลูกหม้อวิกหมอชิดค่ะ

ต้นสังกัดชี้แจงอย่างเป็นทางการเช่นกันนะคะ
ปุ๊กลุ๊กนั้นตัดสินใจขอเป็นนักแสดงอิสระ
แล้วก็ยุติสัญญากับช่องเจ็ดค่ะนับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะที่มีข่าวลือจ่อเป็นนักแสดงอิสระอีกคนนะ
ก็คือนิววงศกรแต่ก็ยังไม่ได้รับคำยืนยันอย่างเป็นทางการนะคะ
อ่านะคะก็สิ้นปีแบบนี้นะคะ นอกจากข่าวดารงดาราแล้วนะคะ
ก็นี่แหละค่ะเราก็ติดตามกันนะว่าจะมีใครเปลี่ยนคงเปลี่ยน ค่ายหรือเปล่าใช่ ค่ะ
แล้วก็สองคนก็เป็นไปตามคาดนะคุณเห็นว่าปุ๊กลุ๊กกับขวัญเนี่ย
ก็รอติดตามผลงานกันต่อไปว่าจะรุ่งหรือเปล่านะคะ